มีเหตุการณ์นี้ครับเพราะว่ามีคนปล่อยเงินกู้
เขาก็มักจะมาโปรยนะโปรยเอกสารใบเล็ก ตามสถานที่ต่างๆ ตามถนนเลย
เผื่อใครเก็บได้และอยากจะกู้เงินก็ว่ากันไปนะฮะ
แต่ทีนี้ขี่รถจักรยานยนต์แล้วมาโปรยอยู่ที่หน้าร้านเครื่องปั้นดินเผา
เจ้าของร้านเขาไม่พอใจเพราะโปรยทุกวันทำให้เขาต้องเก็บทุกวัน
มันเดือดร้อนรำคาญ มันเดือดร้อนฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็น
เจ้าของร้านก็เลยโทรไปตามเบอร์ที่จะปล่อยเงินกู้
ปรากฏว่าถูกขู่กลับว่าจะมาเผาร้านให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์กันหน่อยฮะ ทำไมจะเผาร้านกูแล้วมาดิกูรออยู่เนี่ย เด็กเด็กเขาบอกว่าเขาไปวางดีๆแล้วมึงพูดจาดีๆเหรอฮะ ทันไหมอีตอนมันจะเผา
ไม่ไปหรอกโรงพักนะแต่ว่าขู่นะว่าเดี๋ยวจะมาเผาร้าน
คลิปเสียงนี้นะฮะผู้เสียหายเป็นเจ้าของร้านเครื่องปั้นดินเผานะฮะ
อยู่ที่ซอยทรัพย์พัฒนาตรงข้ามเทศบาลเมืองปากน้ำ
ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
คือคุณธนกฤษนำคลิปนี้ออกมาเผยแพร่ครับ
เพราะว่าเขาบอกเขาเดือดร้อนต้องตามเก็บนามบัตรที่แก๊งเงินกู้นอกระบบนำ
โปรยไว้หน้าร้านโปรยทุกวันเก็บทุกวันเลย
และร้านเขาก็ไม่มีใครต้องการที่จะไปกู้เงินอะไร
แต่ว่าขี่รถจักรยานยนต์มาโปรยแบบเมื่อกี้เนี่ยฮะ
ทีนี้ก็เลยโทรไปตามหมายเลขโทรศัพท์
นี่ตรงนี้คุณดูสิมันเกลื่อนหน้าร้านเนี่ยต้องมาเก็บทุกวันเลยนะฮะ
โทรไปนะฮะโทรไปตามหมายเลขโทรศัพท์
ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเป็นพนักงานให้กู้เงินหรือเปล่า
หรือว่าเป็นคนที่ขี่หรือว่าซ้อนรถจักรยานยนต์แล้วมาโปรยก็ไม่รู้นะฮะ
โดยเจ้าของร้านนี้บอกว่าเอออย่ามาโปรยตรงนี้เลยนะนะฮะ
เลิกเถอะเพราะว่าต้องเก็บต้องกวาดทุกวันเลยนะครับ
แต่ปรากฏว่าถูกฝั่งนั้นในสายเนี่ยด่าสวนกลับและข่มขู่จะเผาร้านนะครับ
นี่ฮะ แล้วก็คุณธนกฤษเนี่ยบอกว่าโอ้โหลูกน้องเนี่ย ขออภัย
ชายที่อยู่ในกลุ่มของการปล่อยเงินกู้ ชี้แจงคุณธนกิจแบบนี้
บอกลูกน้องผมเนี่ยนำนามบัตรไปวางดีแล้วทำไมไม่รับ
ทางฝั่งของคุณธนกิจก็บอกว่าเอ้า มาวางดีๆได้ยังไงล่ะ
ไม่เห็นจะวางดีเลยเอามาโปรยไว้แบบนี้โอ้โหเขาต้องเก็บต้องกวาดทุกวันเลย
กระทั่งปลายสายไม่ยอมฟังอะไรแล้วก็ข่มขู่บอกว่ามึงเก๋ามากเหรอ
เดี๋ยวมาเผาร้านเลยอะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็โตเถียงกันไปก่อนจะตัดสายโทรศัพท์ทิ้ง
แล้วก็วางสายไปในที่สุดนะครับ โดยคุณธนกิจยังบอกว่าโอ้โห
ก่อนหน้านี้ตอนที่ขายของอยู่ในร้านมีชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา
แล้วก็นำนามบัตรนามบัตรเกี่ยวกับรับปรึกษาการเงิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อมาโปรยข้างทางโปรยหน้าร้านอยู่บ่อยครั้ง
กระทั่ง ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา เอ้ามาอีกแล้วเขาเลยตะโกนออกไปเลย
เก็บนำบัตรไปเลยไม่ต้องมาโปรยแถวนี้ปรากฏว่าสองคนที่ขี่และซ้อนรถจักรยานยนต์มา
ไม่สนใจฮะขี่หนีไปเลยทีนี้คุณธนกิจก็เลยตัดสินใจฮะ
โทรไปตามเบอร์นั้นแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปเสียงนะฮะ
มีทุกวันพี่เช้ากลางวันเย็นบางทีห้าโมงก่อนหกโมงก็มี
มาโยนไว้แบบเนี้ย เราต้องเก็บทุกวันเลยใช่ไหมครับ? ใช่ครับ
ผมก็ต้องตื่นมาผมก็ต้องกวาดหน้าร้านทุกวันอยู่แล้วครับ เยอะครับ
มันเยอะมากครับเพราะว่า ก็ ทุกร้านนะครับเยอะหมด
มีโยนทุกวันครับ แล้วอย่างที่เขาขู่จะเผาร้านเนี่ย
กลัวไหม ถามว่ากลัวไหมครับก็ มันก็ต้องกลัวบ้างนะครับ
แต่ว่ามันก็หมดความอดทนนะครับเพราะว่าเรามันเป็นภาระ
เราต้องมาทำอย่างนี้ครับต้องมานั่งเก็บกวาด
เหมือนเอาขยะมาโยนไว้ให้เราไงครับ อ่าเรื่องแรกหนึ่ง
มันเป็นภาระที่ต้องเก็บกวาดเรื่องที่สองเนี่ยต้องเป็น
การไปแจ้งความแล้ว เพราะว่าถูกคนในสายเนี่ย ใช่
ข่มขู่ครับคุณธนกฤษก็กลัวจะไม่ปลอดภัยล่ะ
ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองสมุทรประการแล้วก็วอนเลยนะ
ปล่อยเงินกู้แก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบเนี่ย
สร้างความเดือดร้อนได้แล้วไอ้แค่เอาเอกสารมาโปรย
คุณนึกว่าไม่เดือดร้อนเหรอมันเดือดร้อนจริง
เขาต้องมาคอยเก็บกวาดและอย่างเป็นสิทธิ์ของเขา
เพราะว่าอันนี้เป็นหน้าร้านของเขาด้วย อืม